ใช่ค่ะเพราะว่าดังดังจริงคุณผู้ชมค่ะ
นี่มีการเต้นโคฟเวอร์น้องลิซ่านะกันเป็นแถวเลย
ไปดูซิลีลาแต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะคะ
ไปที่คนนี้เลยคุณแท็กพระรันยูเป็นยังไง
ไม่ค่อยเห็นลีลาขนาดนี้เท่าไหร่นะ
ซึ่งแท็กเนี่ยเขาเห็นรอยสักเต็มตัวแบบนี้
เขาก็เป็นบลิ้งตัวยงเหมือนกันนะคะ

พี่แท็กเขาก็เลยเอาเลยค่ะซ้อมเต้นอยู่บ้านนี่แหละ
บ้านเรานะคะเราจะเต้นแรงแค่ไหนก็ได้
เต้นไม่ตรงกับต้นฉบับก็ได้แล้วไงใครแคร์

ซึ่งคลิปนี้ค่ะเป็นการแอบถ่ายที่ไม่แอบถ่ายนะ
โดยภรรยาของพี่แท็กเขานี่แหละแหมก็มันหมั่นเขี้ยวเนอะ
เห็นสามีในลุคแบบแบดบอยแบบนี้

เป็นใครใครจะทนได้ล่ะคะ
ขอหยิบนี่มือถือขึ้นมาถ่ายนิดนึงก็แล้วกัน

ดูแล้วถ้าไม่ค่อยใช่เพลงน้องลิซ่านะเออ

สำหรับคุณแม่คนสวยคนนี้นี่
คอสตูมก็ได้ลุคก็ได้ด้วยนะ

และย้ำอีกครั้งนะคะว่าตอนนี้สาวขนมจีน
เป็นคุณแม่แล้วเพิ่งคลอดไปเมื่อสามสี่เดือนนี่เองคุณดู
แต่ด้วยความว่าเป็นแฟนคลับรักน้องลิซ่า
สุดยอดเลยนะสเต็ปเขาเป๊ะปังจริงนะ
ต่อเนื่องกันที่ความเป๊ะกันเลยนะคะกับสาว
จันจิหวานใจของหนุ่มมาริโอเขานะคะคนนี้แน่นอนสายแดนสับอยู่แล้วนะคะ
ก็เลยขอจัดเต็มชนิดที่เรียกได้ว่าโยกกันเอวแทบหักค่ะเวียงกันจนเวียงแขนกันจนข้อต่อแทบจะหลุดเลยนะคะ
ส่วนอินเนอร์เนี่ยโอ้โหคือได้เวอร์ไม่ทำให้แฟนผิดหวังนะคะ
เพราะว่าสาวจันจิเต้นเก่งเป็นทุนเดิมอยู่แล้วขวัญ
แต่ว่าว่าไปดูมานะอิจฉาหุ่นเขาเหมือนกันนะ เขาดีนะ บาง
โอ้นะหุ่นดีจริงนะแต่ละคนเนี่ยนะโอ้นะคะ
เดี๋ยวมาแล้วมาเป็นคู่กันบ้างดีกว่า
นิกกี้ก้อยเป็นยังไงล่ะปิดท้ายละกันนิกกี้ก้อยนะคะ
เขาก็ขอคับเวอร์ท่าเต้นของลิซ่าด้วยเหมือนกัน
ต่อให้มาแบบเป็นแพ็คคู่เนี่ยก็พริ้วนะจ๊ะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยสาวก้อยที่ว่าสดใสซาบซ่าแล้ว
พลังการเต้นของนิกกี้เข้าไปโอ้โหต้องยอมเลยค่ะ
อาจจะเป๊ะไม่มากเท่าไหร่แต่ความกวนความเกลียนอะ

แต่เห็นแบบนี้แล้วก็เออน่ารักดีนะคะ แต่ละคนก็พยายามแบบ support ลิซ่าแหละ เป็นศิลปินที่แบบว่าตัวเองชื่น